ไปดูเมื่อคืนเนี่ยประมาณตีหนึ่งตีสองเลยครับ

คุณทัศนัยอ่านข่าวค่ำเสร็จแล้วไม่ไม่หลับไม่นอนเนาะ
สำรวจตลาดยามค่ำคืนว่าการจับจ่ายเป็นยังไง

ตำรวจสายตรวจปฏิบัติการพิเศษ

ก็มีการตั้งด่านจับกลุ่มการแข่งขัน

ถนนเพชรชบุรีตัดใหม่ก็ด้วยแล้วก็รามอินทาด้วย

อายุตั้งแต่ สิบหกถึงสิบแปด ปี

พร้อมยึดรถได้หกสิบคัน

น้องเด็กไม่สวมหมวกกันน็อกเลยนะ
ขับรถนี่สบายใจมากทีเดียวนะฮะ

ปัญหาเยาวชนแข่งรถซิ่งรถจักรยานยนต์
เจอทุกสัปดาห์ครับแล้วก็สามารถจับกลุ่มได้

แต่ละครั้งจากการตรวจสอบปัสสาวะ

ดีอย่างหนึ่งคือไม่พบว่าเป็นสีม่วง

รถจักรยานยนต์ที่ยึดได้ส่วนใหญ่ก็ถูกดัดแปลง
ตกแต่งมาซึ่งผิดกฎหมายนะครับซึ่งก็จะแยกให้
แต่ละสอนอแต่ละท้องที่เนี่ยดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
นอกจากนี้จะนัดหมายอบรมเยาวชนพร้อมกับผู้ปกครอง
อย่างที่บอกไปว่าถ้าจับได้ไม่ใช่โดนแค่เด็ก
คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองโดนด้วยเหมือนกันใช่ฮะนะฮะ
วันที่เจ็ดมีนาคมสิบโมงเช้าจะเรียกมาเลยครับ
ทำความเข้าใจอบรมกันเหมือนเป็นการภาคทันไปก่อน
หากมีการปล่อยตัวหรือว่าเป็นการปล่อยปะละเลย

ผู้ปกครองถูกดำเนินคดีตามกฎหมายด้วย

ผมเคยโทรแจ้งแล้วฮะอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปว่า
เจอพอดีเส้นวิภาวดีรังสิตนะฮะ
ยังไม่ดึกมากนะประมาณหัวค่ำเอง
ก็เริ่มซิ่งกันแล้วนะครับดังนั้นผมโทรไปเลย

เพราะเขาวิ่งตั้งแต่ที่ผมตาม
คือไม่ได้ตั้งใจตามนะคือขับรถเส้นเดียวกัน
มาตั้งแต่แถวเกษตรนู่นเลยไปถึงดอนเมืองรังสิต
เส้นวิภาวดีหน้าสตูดิโอของเราก็เจอเหมือนกัน
ตอนที่อ่านข่าวดึกเลิกกลับบ้านเนี่ยเวลาโทรแจ้งเจ้าหน้าที่

แต่พอเจ้าหน้าที่ไปถึงเขาก็สลายไปกันหมดเลย